วันวาเลนไทยทั้งทีนะคะสายคนรักเมียอย่างเฮียแมนการินเนี่ย
เขาจะทำยังไงดีไม่ขออะไรมากมาย
บอกคุณเกลเลยว่าปีนี้พี่ขอฟิตเต็มที่นะน้อง
พี่ขอตั้งใจทำงานเก็บเงินเพราะว่าพี่อยากจะปั๊มทายาทให้แบบเต็มสูบเลยค่ะ

บอกเลยว่าขอจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนค่ะ
เพราะว่าเอ่ยปากอ้อนภรรยาคนสวยแล้วว่าปีนี้พี่อาจจะยุ่งนิดนึงนะจ๊ะน้องจ๋า
เพราะว่าพี่จะต้องทำงานเก็บเงินไว้สำหรับดูแลลูกน้อยค่ะ

ซึ่งทางด้านสาวเกลก็บอกเลยว่าขอเวลาเตรียมตัวหน่อยเถอะพี่

จากตอนนี้ก็แฮปปี้กับการใช้ชีวิตกันแบบสองคนค่ะ

ผมอยากจะพาลูกผมไปเที่ยวกับเพื่อนที่มีลูกด้วยกัน

กันสองปีดีกว่าน่าจะกำลังดีนะคะ
เพราะว่าอย่างปีนี้หนูยี่สิบเจ็ดปีหน้า

แต่ว่าณตอนนี้คือเรายังยังสนุก

ในการไปเที่ยวในการ อยู่แบบนี้มันยังโอเคกว่าค่ะเพราะว่าถ้าหนูมีลูกคือหนูต้องทุ่มให้กับเขาอยู่แล้ว ยังไม่ตรวจแต่มีผมครับพยายามฟิตตลอดเวลาทุกวัน
สุขภาพพร้อมกับเขาเพราะว่าอายุเราห่างเก้าปีครับ สงสารน้ำเสียงพี่แมนคือตั้งใจมากจริงๆ
ภาพบานิตเป็นภาพสุดวิวของหนุ่มแมนเอะอะเอะอะก็โป๊นะคะคนนี้

เจ้าตัวบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในผลงานการถ่ายแบบลงนิตยสาร

ถือว่าเซ็กซี่ที่สุดในชีวิตแล้วพี่แมนบอกอย่างนั้น
ซึ่งก็ได้รับการอนุมัติแน่จากแน่นอนแหละ
มีก็คือสามีเกลก็ห่วงนะคะ เออ มันเป็นรูปที่ไปถ่ายเป็นโฟโต้บุ๊กครับ
แล้วก็จริงแล้วเนี่ยถ่ายไว้หลายรูปมากนะครับ

เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ถ่ายแล้วแบบ

แทบจะถอดพอกับอยู่กับเกลที่บ้านเลยครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเล่มนี้เป็นเล่มที่เหมือนตั้งใจ
ถามว่าโปรไหมหนูก็ว่าแล้วหนูแล้วแต่เขา

แล้วก็จริงมันก็ดูเซ็กซี่ดีนะ
ไม่เคยเห็นเขาในแบบนี้
ห่วงไหมก็ต้องเป็นธรรมดาค่ะ
แต่ก็งานเขาก็สนับสนุน เมียว่าดีอะไรก็ดีนะคะ สีว่าดีสาก็ว่าดีนะคุณผู้ชมค่ะ